ทุกผู้ชมครับไปตามหาความจริงเรื่องนี้หน่อยนะครับ
หลังจากที่ชาวบ้านที่อำเภอประจันตคามปราจีนบุรีนะครับ
ไปเจอดวงไฟประหลาดก็เลยคิดว่าต้องเป็นผีกระสือแน่
หรือว่าชาวบ้านบางคนก็บอกว่าอันนี้เขาเรียกว่าผีโพง
ทางภาคเหนือผีโพงเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
ดวงไฟเนี้ยมันลอยไปลอยมานะครับ นี่ฮะ คือพอจะเข้าไปใกล้ๆมันก็ทำท่าเหมือน
พุ่งใส่ชาวบ้านแล้วก็หายไปบางคนไปเจอหลายจุด
ถ่ายภาพไม่ทันก็มีนะครับอ่าสองภาพนี้ยังไม่มีใครสรุปนะครับ
ว่ามันคือดวงไฟอะไรแต่ชาวบ้านเชื่อว่าต้องเป็นผีกระสือ
อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีเขาก็เล่าขานกัน
เพราะว่ามันลอยไปลอยมาสูงประมาณสองเมตร

บางทีก็ไปตาม พื้นที่ป่าตามคอกวัวก็มี
มีลูกวัวตกลงมาลูกวัวเกิดใหม่อย่างนี้นะครับ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ก็ไปนะฮะ
ไปที่หมู่สิบสี่บ้านคลองฟันปลานะครับ
ที่อำเภอประจันตคามตำบลโพงามนะฮะเพราะว่าชาวบ้านก็ยังพิสูจน์กันอยู่นะครับ
มากันเยอะเลยมากันแทบทุกคืนอะ ค่ะ
เพื่อจะพิสูจน์นะครับเราก็ไปหาคนเท่าคนแก่ในพื้นที่นะครับ
บางคนบอกว่าโอ้ไม่ใช่กระสือหรอกคนเท่าคนแก่บอกว่าเป็นผีโพง
โพงนี่เป็นผีที่เป็นความเชื่อทางพื้นบ้านทางภาคเหนือ
มาจากการเล่นศัยศาสตร์ควบคุมวิชาตัวเองไม่ได้
หรือไม่ก็คนที่ปลูกว่านชนิดหนึ่งที่ว่านชื่อว่าว่านผีโพง
บางทีมันเกิดอ่าต้องมีการเอาของสดไปเลี้ยงให้ว่านผีโพงค่ะ
แล้วเลี้ยงไม่ดีมันก็ออกมาหากินเองเป็นแสงไฟอะไรแบบนี้ก็มีนะครับ
ต้องเลี้ยงด้วยกบด้วยเขียดอะไรพวกเนี้ยนะครับชาวบ้านบอกว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ยังพิสูจน์ยากนะแต่ความเชื่อมีทั้งผีกระสือแล้วก็ผีโพง
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งบอกว่าในพื้นที่คลองฟันปลาปัจจุบันมีชาวบ้านในเขตหมู่สิบสี่
มีแหล่งปลูกว่านผีโพงอยู่สองสามจุดในหมู่บ้านแต่ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าต้นว่านผีโพงเป็นของใคร
แล้วใครเป็นคนปลูกหรือต้นว่านผีโพงมันจะขึ้นมาเองตามธรรมชาติ
แต่ความเชื่อของว่านผีโพงผู้ปลูกหรือเจ้าของจะไม่ให้คนอื่นรู้
หากมีคนรู้ข้อมูลเรื่องนี้บางทีเจ้าของเนี่ยจะมีอันเป็นไป
ที่ชาวบ้านเจอกันนะครับ ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสมัยคงพักดี
คิดว่าไม่ใช่ว่านผีโพงนะฮะเพราะว่านผีโพงมันจะต้องลอยสูงประมาณหนึ่งเมตร
ลักษณะการลอยจะลอยพุ่งตกลงพื้นพร้อมกับแสงไฟขาวนวลอมชมพูแล้วจะดับลง
ก่อนจะพุ่งขึ้นอีกครั้งคล้ายกับผีพุ่งใต้
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ คือสิ่งที่ทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสมัยเขาบอก
เหมือนกับเราอยู่ในพื้นที่ไปเลยก็แล้วกันไปช่วยกันพิสูจน์คุณเขียนมาสอน
ที่ชาวบ้านเจอเป็นอย่างนี้ แต่ว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสมัยคงพักดีบอกว่า
ว่านผีโพงเนี่ยมันลอยสูงแค่หนึ่งเมตรแต่ที่ชาวบ้านเจอกันเนี่ยมันสูงเป็นสองเมตร
แล้วว่านผีโพงมันจะต้องลอยแล้วก็พุ่งตกลงมานะแสงไฟขาวนวลอมชมพูแล้วก็ดับลงแล้วจะพุ่งขึ้นไปอีกครั้ง
คล้ายผีพุ่งใต้แบบนี้ฮะ ถ้าอย่างนี้ใช่ว่านผีโพง แต่สิ่งที่นายสมัยกับชาวบ้านไปเจอมาบอกว่ามันแตกต่าง
เพราะเห็นลอยสูงประมาณสองสามเมตร มันสูงกว่าว่านผีโพงลอยไปลอยมาหนึ่งดวงไม่ได้พุ่งลงพื้นด้วย
แล้วแสงไฟก็เป็นคนละสีกันด้วย ค่ะนะแต่มันก็ยังไม่มีใครสรุปได้อีกอะ
เพราะว่าที่ไปเจอกันเนี่ยมันถ่ายภาพไม่ได้ไง เดี๋ยวฟังดูนะฮะ
แต่ที่ดวงไฟที่เห็นที่ติดต่อกันมาสองสามคืนนี้มันสูงมันลอยบนยอด
แล้วมันลงขึ้นขึ้นลง
แต่ถ้าเป็นสีโพงนี่ต้องต่ำๆประมาณไหนฮะ
ก็ประมาณอย่างมากก็ประมาณ ท่วมหัวคนแค่นี้
ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับผีโพงกันดีไหมคะ
ว่าผีโพงเนี่ยลักษณะเป็นยังไง
คือเป็นผีตามความเชื่อพื้นบ้านของทางภาคเหนือและภาคอีสาน
คนที่เป็นผีโพงเกิดจากเล่นศัยศาสตร์แล้วควบคุมวิชาในตัวเองไม่ได้
หรือปลูกว่านชนิดหนึ่งเรียกว่าว่านผีโพงซึ่งมีลักษณะเป็นหัวสีขาวรสฉุนร้อน
เมื่อแก่จะมีท่าประหลอด แล้วก็จะเกิดแสงส่องสว่างเหมือนกับหิ่งห้อย
นี่คือผีโพงนะคะแล้วก็เวลากลางคืนดึกช่วงฝนตกพร่ำเหมือนกับว่านชนิดนี้จะออกหากินเหมือนกับกระสือ
จะมีดวงไฟเล็กสว่างเรืองอยู่ที่ปลายจมูกแล้วก็หยดลงมาเป็นหยดเหมือนหยดน้ำ
จะออกหากินตามหนองน้ำถุงนาอะไรแบบนี้ค่ะอาหารของผีโพงก็คือกบ เขียด
แต่บางคนชาวบ้านเขาก็บอกว่ามันมีผู้หญิงคนนึงถูกขับไล่มาจากหมู่บ้านข้างแล้วก็มาอยู่ที่เนี่ยบ้านคลองฟันปลา
ชาวบ้านบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นกระสืออืมก็มีหลากหลายอะ
บางคนบอกผีปอบก็มี ก็ยังไม่รู้ว่าคืออะไร
คือบางคนเนี่ยมากันแบบโอ้โหเป็นกลุ่มเลยอะบอกว่าเพื่อมาพิสูจน์
แต่ยังไม่มีใครเจอแบบจะนะ บางคนก็บอกเขาเจอ
เหมือนได้ยินเสียงพอเดินไปใกล้เอาเสียงเงียบดวงไฟหายอะไรอย่างเงี้ย
พอจะเอามือถือขึ้นมาถ่ายภาพถ่ายคลิป ถ่ายไม่ทัน ไฟหายไปแล้ว
อันนี้ฮะคุณนัทพงศ์เขาก็อยู่สำรวจอยู่ ค่ะ นะครับ เดี๋ยวเขาเจอเมื่อไหร่เขาคงกลับ
คือจะอยู่จนกว่าจะเจอใช่ไหม ไม่เจอก็กลับก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปใหม่